เบรกนี้ค่ะเกริ่นเอาไว้นะคะว่ามาดูคนหล่อขอทำดีกันบ้างค่ะ
ณเดชน์คูกิมิยะนะคะล่าสุดได้ควงควงควง
ไม่ใช่ควงหวานใจนะคะอย่างยายาแต่ว่าขอควงคุณแม่แล้วกันค่ะ
คุณแม่แก้วค่ะไปมอบอุปกรณ์การศึกษานะคะ

เมื่อช่วงเช้าของวันนี้พระเอกหนุ่มใจบุญณเดชน์คุกิมิยะพร้อมกับคุณแม่แก้วสุดารัตน์และกลุ่มแฟนคลับ
ได้นำอุปกรณ์การศึกษาคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะจำนวน สามสิบห้า เครื่อง
มอบให้กับโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขตสามอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย
ท่ามกลางบรรยากาศที่แสนจะอบอุ่นที่น้องๆนักเรียนกว่าพันคนเดินทางมารอต้อนรับ
และยังมีการแสดงพื้นบ้านไว้สร้างความประทับใจอีกด้วย
ซึ่งทางด้านพระเอกหนุ่มก็ได้มอบลายเซ็นและถ่ายรูปร่วมกับน้องๆอย่างเป็นกันเอง
ก่อนจะให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐประจำจังหวัดเลย
ว่ากิจกรรมนี้เกิดจากความตั้งใจในวันคล้ายวันเกิดของตัวเอง
เพื่อส่งมอบโอกาสทางการศึกษาให้กับน้องในโรงเรียนที่ขาดแคลน
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้เดินหน้าทำประโยชน์เพื่อสังคมมาอย่างต่อเนื่องค่ะ
ก็อยากจะทำบุญนะฮะเราก็เริ่มเริ่มจากการทำบุญกับผู้พิการนะฮะ
กับเด็กยากไร้ มาตลอดนะครับ
จนปีนี้เป็นเป็นครั้งที่หกแล้วนะครับที่เราทำกิจกรรมแบบนี้
เพื่อตอบแทนให้กับสังคมนะครับถึงแม้จะเลยวันเกิดมาแล้วนะครับ
แต่ว่าด้วยด้วยความสะดวกจากเรื่องของสถานที่ตัว

ก็เลย ลงมติกันว่าน่าจะเป็นช่วงเวลานี้
น่าจะเหมาะสมในการจัดกิจกรรมนะครับผม
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่ชอบทำบุญนะคะ
แต่เด็กแล้วค่ะให้ไปทำบุญ

ใช่ค่ะก็ถือว่าเป็นพระเอกน้ำดี
ระดับวงการบันเทิงอีกหนึ่งคนเลยก็ว่าได้เพราะพักหลัง
เราได้ติดตามกันอยู่ตลอดตลอดเลยนะคะ คุณผู้ชมคะ YouTube ไทยรัฐทีวียังมีรายการดีๆ อีกมากมายให้ได้ติดตามกัน กด subscribe ไทยรัฐทีวีได้ที่นี่ค่ะ กดเลยค่ะ อย่ารอค่ะ กด กด กดเลย แล้ว คุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆอีก และคุณจะไม่พลาด ชมรายการ